ส่วนคนนี้คุณผู้ชมค่ะคำตอบไม่รู้ต้องกรี๊ดหรือเปล่านะ
คำตอบของหนุ่มโอบโอบนิธิคือนักข่าวอย่างพวกเราเนี่ยฟังแล้วก็พากันหยิกสะกิด

คือแฟนเก่าเขาชื่อมะปรางแล้วอันนี้ว่าที่แฟนใหม่หรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าหลายคนเชียร์นะคุณผู้ชมคือคู่นี้เขามีข่าวกุ๊กกิ๊กกันมาตลอด
ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะสาวปรางเนี่ยขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่
แล้วโอบเนี่ยก็หอบลูกโป่งดอกไม้ในช่อนี้น่ารักมาก
เอาไปให้ถึงที่ต่างฝ่ายก็ต่างลงรูปขอบคุณกันและกันนะฮะ
แล้วปรางก็แซวตัวเองบนเวทีด้วยว่าต่อไปนี้นิทานความรัก
ชื่อเพลงเขานะนิทานความรักของปรางจะไม่เหงาอีกต่อไป
คือไอ้เต้ามีความรักเหรอหรือยังไง
แล้วพอเจอโอบในงานเปิดคลินิกของหมอออนค่ะนักข่าว

ตกลงเนี่ยโอบจีบปรางจริงเปล่าเออช็อตนี้คุณผู้ชมนะงานนี้หนุ่มโอบได้แต่เขิน
อายม้วนเลยแล้วก็ขอพี่นักข่าวว่าพี่คะ

อาการของคนเขินเก็บทรงไม่อยู่เลยค่ะ
อย่าเปิดตัวอย่าไปคิดอะไรเยอะ
ใช่พี่ขยี้กันอยู่นั่นแหละ

ไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบ
คุณจะไม่ได้คำตอบอะไรจากผมวันนี้ สนิทกับปางขนาดไหน

ไม่เศร้าแล้วเหมือนกันใช่ไหม ใช่เราไม่

เราก็ตอบได้แค่ว่าเราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้ อ่าไม่รู้

อาจจะรู้อะไรมาหรือเปล่า ยิ้มไว้ก่อนยิ้มไว้ก่อน เออ ยิ้มอย่างเดียวยิ้มแห้งคุณหมอทำตัวมีพิรุธนะเนี่ย เออนะคะ